พอใจไหมตรงนี้แม่ก็อยากให้เขาลงถูกลงโทษแล้วก็
อยากให้มาชดเชยเงินเยียวยารักษาน้องค่ะเพราะว่าอาการน้องหนักอยู่

ผู้ปกครองของเด็กสามคนต้องมาดำเนินการด้วย
ใช่ค่ะ ทนายโรสอย่างนี้ผู้ปกครองของเด็กเขายังต้องรับผิดชอบใช่ไหม
เขาบอกเขาจะขอเอาเรื่องต่อได้ไหมฮะ
ได้ค่ะก็กรณีเนี้ยค่ะรุ่นพี่ทั้งหมดที่ทำร้ายน้องเนี่ยค่ะ
ทำร้ายต่างนานาทำให้ได้รับอันตรายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ
การที่จับน้องเนี่ยไปขังในห้องน้ำไปขังในห้องเนี่ยค่ะ
กักขังหน่วงเหนี่ยวให้ปราศจากร่างกายเสรีภาพก็มีความผิดเช่นกันค่ะ
แล้วโดยเฉพาะอันนี้โอ้ทนายรู้สึกเศร้ามาก
ถ่ายน้องแก้ผ้าแล้วอัดคลิปเอาไว้ทำคลิปข่มขู่ต่างเนี่ยค่ะ
ให้น้องเนี่ยทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ให้น้องเนี่ยเกิดความกลัวนะคะ
อันนี้ทำให้น้องรู้สึกแย่จนมีปัญหาในทุกวันนี้จนต้องไปหาหมอรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจ
ซึ่งตรงนี้คุณแม่จะขอดำเนินคดีอาญาด้วยใช่ไหมฮะ

ไม่ใช่แค่ว่าจบแค่เด็กออกนะฮะผู้ปกครองของน้องที่ไปรังแก่เขาเนี่ย

ย้ายโรงเรียนของลูกลูกจะย้ายโรงเรียนนะ

ตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ

อ่าท่านรัฐมนตรีช่วย ตอนนี้นะครับเยียวยาน้องจะหาโรงเรียนใหม่ทดแทนให้ นะ อ่า อืม
ท่านภูมิกับเนี่ยก็ดำเนินคดีถึงเอาถึงที่สุดเข้าข้อหาไหน

ท่านพมท่านปลัดอนุกูลปีแก้วปลัดพม.
ส่งนักสังคมสงเคราะห์มาดูแลสุขภาพจิตใจของน้อง

กระทรวงยุติธรรมมีเงินเยียวยาดูแลน้องด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้ามีการคุกคามจะมีชุดคุ้มครองพยานด้วย
แล้วก็มีท่านประหลัดและนายอำเภอในท้องที่มาช่วย

ท่านผอแก้ไขน้ำเปรี้ยวให้ได้นะครับท่าน

เออน้ำเปรี้ยวท่านก่อนที่ท่านจะห่วงเรื่องงบประมาณ
ผมอยากให้ท่านห่วงเรื่องความสะอาดในห้องน้ำด้วยนะครับ
แล้วไปดูแลรุ่นพี่อย่าให้รังแก่รุ่นน้องอย่าให้ใครรังแกกันด้วยโรงเรียนนะ

มันจะปฏิเสธความรับผิดชอบจากทางโรงเรียนมันเป็นไปไม่ได้
ท่านดูวันนี้ดูให้เป็นตัวอย่างแล้วอย่าให้เกิดขึ้นอีก
อย่าให้ต้องมีสื่อมวลชนมีคนมากระทุ้งแล้วค่อยเรื่องค่อยเดินค่อยทำงาน
วันนี้ เป็นไงทุกอย่างทำน้องได้โรงเรียนใหม่ท่านทำอะไรกันมาก่อนหน้านี้สิบกว่าวันนะครับอะ
ก่อนหน้านี้เป็นไงไม่ได้ออกท่านมาบอกว่าวันนี้เออออกแล้วเออมันก็แปลกใจดีเหมือนกันนะ
คุณแม่สบายใจขึ้นบ้างไหมในระดับหนึ่ง เดี๋ยวยังไงตามเรื่องกันต่อนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณคุณนายโรสนะครับ ระดับหนึ่งดีดีขึ้นมากเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ